เราบอกคุณผู้ชมคร่าวแบบนี้ก่อนว่า
วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหก ราย

มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสามราย
ทำให้ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตโควิดสี่รายแล้วนะครับ
เรามาดูกราฟที่วันนี้เขามีการแถลงกัน

การกระจายตัวของผู้ป่วยโควิดในประเทศไทย
กระจายอยู่ที่จังหวัดไหนอย่างไร
แต่ว่าในเวทีการแถลงข่าวเขาย้ำแบบนี้นะครับ

สมมุติกรุงเทพมหานคร สามร้อยสี่สิบเก้า รายเนี่ย
คือจำนวนที่ทางสถานพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รับรักษาผู้ป่วยไว้ คือคุณเข้าใจใช่ไหมฮะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นผู้ป่วยมีพื้นเพจากจังหวัดอื่น
แต่มารับการรักษาที่กรุงเทพก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะแล้วก็กราฟที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
จะมีสีแดงไล่สลับกันไปจะมีสีแดงเข้ม
คือจำนวนผู้ติดเชื้อรวมกันมากที่สุด
คืออันดับหนึ่งในประเทศไทยก็แน่นอนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ
รายลองลงมาก็นนทบุรีสี่สิบเจ็ดรายนะครับ
ชลบุรี สามสิบ ราย สมุทรปราการปัตตานีเนี่ยก็คืออย่างจังหวัดละ ยี่สิบหก รายนะฮะ
ก็เนี่ยครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกระจายอยู่ใน สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะฮะใน สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะครับ
เราไปตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดต่างเรายกตัวอย่างอย่างบุรีรำนะฮะ
บุรีรำก็มีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้นเพิ่มขึ้นอีกสี่รายรวมเป็นห้ารายแล้ว
ซึ่งอันนี้เป็นการแถลงของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็คือผู้ว่าทัชกรหัตถาธยากูลนะฮะ
แถลงล่าสุดบอกว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สี่ ราย รวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็น ห้า รายนะครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งโต๊ะแถลงมาเมื่อเช้านี้
ว่าที่บุรีรำกับที่สะแก้วเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเท่ากันคือจังหวัดละห้ารายนะครับ
โดยรายแรกของบุรีรัมย์ที่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ชายเพิ่งกลับจากการไปเยี่ยมพี่ชายที่กรุงเทพโดยพี่ชายมีประวัติเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
รายที่สองของจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟมีสามีเป็นชาวตุรกีเพิ่งเดินทางกลับมาถึงไทยแล้วก็พากันไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในกรุงเทพรายที่สามเป็นพนักงาน
และรายที่ สี่ ซึ่งเป็นรายใหม่ ก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรค โดยทั้ง สี่ รายรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ตอนนี้
ทางจังหวัดเองได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดให้มีการกักตัว
แล้วก็เฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยงด้วยนะครับ
ขณะที่จังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการรับการรักษาผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยสี่สิบเจ็ด ราย
ก็ในจังหวัดเองพบผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ประกอบการในห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน
โดยผู้บริหารโครงการก็ได้ออกประกาศเตือนให้บุคคลใกล้ชิดเฝ้าระวังนะครับ
หลังตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายหนึ่ง เป็นผู้ประกอบการร้านประเภทธุรกิจมือถือชั้น สี่
ซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับสนามมวยด้วย
ขอให้พนักงานที่สัมผัสใกล้ชิดกับร้านนี้ขอให้กักตัวเอง
เพื่อเฝ้าระวังอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน
พร้อมขอความร่วมมือให้ลูกค้าผู้เช่าพื้นที่ผู้ใช้บริการและผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อให้เข้ารับการตรวจในโรงพยาบาลและก็ต้องกักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันเพื่อเป็นการหยุดการ
โรคที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เน้นย้ำกรุงเทพมนาคมมีผู้ติดเชื้อมากที่สุด สามร้อย กว่าคน
รองลงมานนทบุรีชมบุรีสมุทรปราการปัตตานีภูเก็ตยาลาสงขลา
แล้วก็ที่อุบลราชธานีรวมถึงเชียงใหม่นะฮะ
อันนี้เป็นเลขในหลักสิบขึ้นนะครับ